คนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามาชอบแม่ของน้อง
คบหาดูใจกันแต่ทีนี้ค่ะ
พอเลิกรากันไปเนี่ยฝ่ายผู้ชายคิดว่า
ถ้าเกิดเอาตัวลูกเขามาแม่เขาต้องมาด้วย
ต้องการจะขอคืนดีแล้วเดี๋ยวดูค่ะ
จังหวะนะตอนที่ตำรวจตามไปเจอ
แล้วเอาตัวน้องวัยห้าขวบกลับสู่อ้อมอกพ่อแม่

ถ่ายรูปได้ไหม จริง

ใช่ค่ะก็กอดกันร้องไห้ด้วยความดีใจนะคะ

คนที่เอาตัวน้องวัยห้าขวบไป
คือนายสุรพงศ์แก้วกิ่งหรือว่านายสุอายุยี่สิบสองปี
เอาตัวน้องไปเมื่อวันที่หกกันยาที่ผ่านมา

ตัวคุณแม่ของน้องคือนางสาวพิจิตราชีกว้าง
เขาเคยคบหากับนายสุสุรพงศ์เนี่ยนะ

แต่ว่าฝ่ายชายเขาไม่ยอมเลิก
แล้วเขาก็เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วรอบนึงด้วย
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
รอบนั้นเนี่ยนะเขาเอาตัวเด็กไป
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ลูกคืนเนี่ย
ให้แม่ของเด็กมาอยู่ด้วยสามวันถึงจะคืนลูกให้
โอ้โหด้วยความที่แม่เด็กรักนะรักแล้วก็ห่วงลูก
ก็เลยตัดสินใจยอมทำตามก็ได้

พอครบกำหนดปั๊บนะฝ่ายแม่ของเด็กเนี่ย
ขอเลิกตัดขาดไม่ยุ่งเกี่ยวกับนายสุเลย

แต่ฝ่ายในสุเขาไม่ยอมเลิกราค่ะคุณผู้ชม
ขับรถกระบะมาแล้วก็มาเอาตัวเด็กไปอีกรอบนึง
ทีนี้ก็ติดต่อแม่เด็กบอกว่าถ้าเกิดจะเอาลูกคืนเนี่ยนะ
ให้ตัวแม่มาแลกกับตัวเด็กมาที่สกลนคร
ก็เลยก่อเหตุเป็นครั้งที่สองอีก
ทีนี้แม่ของน้องไปแจ้งความตำรวจก็ต้องตามสืบสิ

ก็ต้องไปตามตัวในสุที่เอาเด็กไปไปตามที่บ้าน
ตอนไปถึงก็รู้ว่านายสุยังไม่เข้าบ้านใช่ไหม
ตำรวจก็เลยตามไปที่บ้านเพื่อนสนิท
จนไปเจอตัวนายสุเนี่ยยังอยู่ที่บ้านเพื่อนสนิทของนายสุ
แล้วปรากฏว่ามีเด็กชายวัยห้าขวบอยู่ด้วย

แล้วก็เอาตัวน้องวัยห้าขวบส่งคืนอ้อมกอดพ่อแม่
แล้วตำรวจก็เค้นสอบในสุเขาก็ยอมรับแล้วค่ะ
ว่ารักแม่ของเด็กมากคือรักนางสาวพิจิตรามาก
ส่วนเด็กผู้ชายวัยห้าขวบนายสุเขาบอกว่าเขารักเหมือนลูก
คือรักเหมือนลูกไม่คิดจะทำร้ายที่เอามาเอามาเลี้ยงดู
คุณฟังคำนี้ไว้นะรักเหมือนลูกไม่คิดทำร้ายใช่ไหม
เดี๋ยวดิฉันจะให้ฟังเสียงลูกฟังเสียงเด็กห้าขวบด้วย

คือในสุเนี่ยเขาบอกว่าเขารักแม่แล้วก็รักตัวเด็กเหมือนลูก
แต่ว่าด้วยความที่ฝ่ายผู้หญิงคุณพิจิตราไม่ยอมมาอยู่ด้วย
แล้วมาขอเลิกคบกับเขาอีก ตัวนายสุก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
จะทำยังไงดีให้ฝ่ายหญิงกลับมาเลยตัดสินใจเอาลูกเข้ามาละกัน

ใช่ค่ะเพราะเขาคิดว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเอาลูกเขามา

จังหวะนั้นแหละนายสุจะใช้โอกาสขอคืนดี
ไม่คิดไงว่าฝ่ายแม่เด็กจะไปแจ้งตำรวจจับแบบนี้นะคะ
ทีนี้การก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยถามว่าในสุทำคนเดียวหรือเปล่า
เปล่าค่ะมีเพื่อนอีกคนนึงมาช่วยขับรถให้ด้วย
ดังนั้นเพื่อนที่มาช่วยกันเนี่ยนะก็ต้องโดนเหมือนกัน
ตำรวจเขาแจ้งข้อหาค่ะร่วมกันพรากผู้เยาว์
แล้วก็คุมตัวในสุพร้อมทั้งเพื่อนที่มาขับรถให้เนี่ยนะ
เอามาดำเนินคดีที่สพน้ำพอง
แล้วเมื่อเช้าตำรวจเอาตัวในสุกับเพื่อน
ออกมาจากห้องขังแล้วก็มีการสอบเพิ่มเติม
เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะนำตัวนายสุแล้วก็เพื่อน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนทางฝากฝั่งพ่อแม่ของน้องวัยห้าขวบ

เพื่อมารับใบส่งตัวไปตรวจร่างกายเด็ก
แล้วแม่ของน้องเนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โห
ถ้าเกิดถามจริงนะว่าตัวคุณพิจิตรารู้สึกยังไง
คุณพิจิตาบอกว่าโกรธโกรธในสุมาก

แต่ยังไงก็ตามถือว่าอโหสิกรรมให้ละกัน
ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับนายสุอีกแล้วค่ะ
คือตอนนี้ไม่อยากเห็นหน้าแล้วค่ะ ไม่อยากพูดอยากคุยอะไรกับเขาแล้ว นะฮะเนี่ยคุณพิจิตราบอกว่าแหมจะมาอ้างว่าชอบฉัน
แต่ทำแบบนี้กับครอบครัวฉันมันไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะจริงคุณพิจิตาบอกว่า
เถอะให้ฉันอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามี

ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวไม่ต้องมาอะไรแล้ว

น้องเด็กผู้ชายวัยห้าขวบนั่งอยู่บนตักแม่

แล้วก็ถามด้วยถามน้องไป
ว่าตอนที่ในสู่เอาตัวน้องไป
เขาทำอะไรกับน้องบ้างคุณผู้ชมลองฟังค่ะ

บ่ได้เที่ยวเลยติลูก บักหลากินข้าว
อิ่มบ่ บ่อิ่ม บางหลังที่ห้อย

บ่ อืม ข้างหลังไห้บ่ลูก
ย่านบ่จ้าตอนไปกันนาสุนะ
ย่านเตะเพิ่นตีบัก
บ่ ตีมองไหนบอกป้า
ไม่จริง
นายสุไหนว่ารักลูกเขาเหมือนลูกตัวเอง
นี่ไงแล้วทำไมเด็กถึงย่านในสุล่ะ
ย่านคือกลัวเห็นไหมป้าถาม

แล้วอะไรอะตีน้องด้วยน้องบอกโดนตีหัว

แล้วแม่ของน้องเนี่ยนะบอกด้วยนะว่ายังไงก็ตาม

ฉันจะไม่ยอมความเนี่ยมาเอาลูกฉันไปสองรอบแล้วนะ
รอบนี้ฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ